มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีมานำเสนอ

หันมาพลิกชีวิตด้วยเกษตรพอเพียง

รันเสวะอายุห้าสิบปีครับ
คือพลิกจากหลังมือมาเป็นหน้ามือ

เจ้าของฟาร์มสยามลานา
ปลูกผักปลอดสารพิษครับคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านน้องเขียวตำบลเหมืองแก้ว

เคยล้มป่วยด้วย โรคหัวใจตีบ กลาย เป็นแมลงวันได้ ละ

คือกินน้ำน้อยกินแต่สัตว์ใหญ่

แล้วก็กิน ก็คือเป็นโรคแน่นอน
แล้วก็กินแบบว่าไม่ถูกสุขลักษณะ

แบบปลูกผักปลอดสารพิษมันซะเลย

จ่ายให้เพื่อนบ้านบ้างก็มี

ปลูกเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเลยครับ
ก็ทำยังไงล่ะตอนแรกไม่มีใครมาสอน
ใช้อินเตอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์
ใช่แล้วครับแล้วก็นำผักที่ปลูกเนี่ย
เข้าห้องตรวจที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ไปตรวจเพื่อให้ได้การรับรองมาตรฐานจากมชเชียงใหม่นี่ไง

แล้วก็นำไปส่งให้กับห้างดังวางจำหน่าย
ขายบนห้างนะครับเห็นแบบนี้ไม่ได้ขายตามตลาดสดทั่วไป

แล้วก็ตอนนี้เพิ่มมูลค่าด้วยการนำมาต่อยอดเป็นสลัดโรลออกจำหน่ายอีกด้วยนะครับ
เขาบอกเท่านี้ยังไม่พอนะพี่เขายังเลี้ยงไก่ไข่
เลี้ยงปลาทับทิมไร้สารก็นำบ่อน้ำมาเป็นรางรอบเป็นสี่เหลี่ยม
เพื่อนำมาหมุนเวียนน้ำมาใช้
ที่เลี้ยงก็กินผักที่ปลูกเอาไว้โอ้โหเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียว
ส่วนน้ำเลี้ยงปลาจะมีการกักเก็บออกมาให้มีเศษอาหารของขี้ปลา
แล้วก็น้ำเมือกของปลาเอามาทำอะไร
เอามาใช้ฉีดพ่นลงแปลงผักเพราะว่าทำให้มีคุณค่าทางอาหาร
โอ้โหครบสูตรครบวงจรเลยครับคุณผู้ชมครับ

เปลี่ยนมาปลูกผักแบบนี้มันดีขึ้นยังไงบ้าง
ผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาปลูกเอง
ใช้พื้นที่เล็กหลังบ้านมาปลูกเพื่อที่ว่าบริโภคด้วยตนเอง
แล้วก็เผื่อแจกจ่ายชาวบ้านแถวบริเวณนี้

แล้วก็ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักกันอยู่
พอแจกไปแจกมาก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็แนะนำว่าทำไมคุณไม่ทำขาย
เขามาเห็นว่าของเราปลอดเคมีจริงๆแต่ไม่มียังไม่มีใบใบรับรองอยู่
หลังจากนั้นเราก็ผลิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งบัดนี้เราก็คิดจะแปรรูป
คือคือต้องการที่ว่าจะ จะจะสร้างมูลค่าของของผักเนี่ย
ให้มันมากขึ้นจากที่เราขายวัตถุดิบส่งผักไปขาย
เราได้ราคาแค่แปดสิบบาทร้อยบาทซึ่งมันได้มันได้มันได้น้อย
ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะทำสลัดสลัดโล สลัดมิกพวกนี้ต่างๆ
มาเอาผักของเรามาแปรรูปเองเพื่อจะส่งตลาดอีกตลาดหนึ่ง
ซึ่งสร้างมูลค่า เพิ่มขึ้นจากกิโลละร้อยอาจจะเป็นกิโลละห้าร้อยกิโลละพัน เตอร์
โอ้โหมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้เยอะจริงๆเลยนะผัก ปลอดสารแบบนี้นะครับ อืมใช่ค่ะ
เลขที่ สามสิบหก สาม หมู่ ห้า บ้านหนองเขียว ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
แต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่แต่อยากจะกินอยากจะสั่งนะครับ
ก็หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับโทรไปติดต่อสอบถามพี่แกดูได้
หรือว่าจะโทรไปขอความรู้เรื่องของการปลูกผักแบบนี้ปลอดสาร
แล้วเขาปลูกกันยังไงแล้วขายได้ดีขนาดไหน
ลองถามพี่แกเลยเบอร์โทรศัพท์แบบนี้ ตรงๆกัน่ ไปเลย ใช
ถูกต้องแล้วตอนนี้เนี่ยนะผักปลอดสารพิษได้รับความนิยมมากเนื่อง
จากว่าคนหันมาใส่ใจเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพกันมากขึ้น
อย่างคุณพี่เขาเป็นต้นเป็นตัวอย่างที่ตัวเองเนี่ยเกือบจะเสียชีวิตแล้วนะ
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วจากความเครียดการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะอะไรแบบนี้
หันมาใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงอายุที่ยืนยาวกันนะคะ